ปิดท้ายช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปลิ้มรสอาหารอีสานรสแซ่บ
แปลว่าปิดท้ายในช่วงค่ำคืนนี้ให้อิ่มอร่อยกันไปเลยนะคะ
จากนั้นแล้วก็ยังมีอาหารสไตล์บุฟเฟ่หัวละเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วย
ไปอร่อยพร้อมกันกับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ
เป็นตาแซ่บทะละคะตำบักหุ่งหยิบมะละกอแครอทมะเขือเทศพริกขี้หนู
ตามด้วยเครื่องปรุงรสสุดแซ่บแล้วโขลกโขลกโขลกตำตำตำ
ออกมาเป็นเมนูส้มตำตำผลไม้ตำไทยตำลาวหลากหลายชนิด

นัวเป็นร้านอาหารอีสานสไตล์บุฟเฟ่
พ่อครัวแม่ครัวที่นี่กว่าสิบชีวิตเลยทำอาหารกันเป็นมือระวิงเลยค่ะ
ส้มตำนี่นะคะตำกันต่อเนื่องนานถึงสี่ชั่วโมง
นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าตำนานนั่นเองค่ะ
สำหรับความแซ่บยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ที่กำลังคนคลุกเคล้ากันนัวเนียขนาดนี้นะคะก็คือเมนูลาบและน้ำตกนั่นเองค่ะ
ทานของเผ็ดแล้วก็ต้องแกล้มด้วยไก่ทอดร้อน

หรือใครที่ชอบไส้หมูแบบเคี้ยวหนึบหนับนะคะ
เพราะที่นี่นะคะเขาทอดและทำสดกันแบบจานต่อจาน
คือต้องดูปริมาณลูกค้าด้วย
เราอะฝึกเด็กทุกคนให้สามารถตำได้หนึ่งครกอะสี่ที่อยู่แล้ว
ค่ะแต่น้องจะไม่ตามเยอะ
ถ้าลูกค้าแบบบางๆเขาก็จะที่ต่อที่
แต่ลูกค้าเยอะเขาจะสามารถตำได้อย่างนั้น
เพราะเวลาเราฝึกน้องทุกคนเนี่ย
เราไม่ได้ฝึกแค่ที่ต่อที่อย่างเดียว
เราจะฝึกรองรับสำหรับลูกค้าเยอะด้วย
ค่ะแม้กระทั่งต้มแซ่บหรืออะไรก็เหมือนกัน
เสิร์ฟกันไวขนาดนี้คนสั่งก็ต้องไวด้วยเช่นกันค่ะ
แค่เลือกเมนูที่ชื่นชอบลงในกระดาษ
เท่านี้ก็รอชิมได้เลย
ร้านนี้มีทั้งแบบบริการตัวเองและพนักงานมาเสิร์ฟค่ะ
ถ้าหากใครทานไม่เยอะอยากได้เมนูแบบเป็นจาน
แล้วก็ก็มีแบบ à la carte ให้ราคาตามจริงค่ะ
ตัวนี้ก็สั่งเป็น à la carte ได้ค่ะ ส้มตำเหมือนกัน
ส้มตำยำแซ่บหรืออะไรต่างๆนานาสั่งเป็นราคาได้หมดค่ะ
ในเรื่องของราคาราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ราคาส้มตำราคามีตั้งแต่ สามสิบเก้า บาทนะคะ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทนะคะ
ไก่ก็เหมือนกันค่ะ หกสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดสิบ

เอาละค่ะฮอดยามแซ่บของเฮาแล้วล่ะค่ะ

โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีอีหลอกระดอกระเดียค่ะ
รสชาติปลาแดกแซ่บถึงใจอีหลีค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าส้มตำที่นี่นะคะปลาร้านี่สุดยอดมากๆค่ะ
แต่ว่าถ้าใครไม่ทานปลาร้านะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
เพราะว่าครกที่นี่นะคะ ครกหนึ่งค่ะก็จะใส่เฉพาะตำที่ใส่ปลาร้านะคะ
ส่วนอีกครกหนึ่งก็ตำที่ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ แน่นอนว่าแยกออกจากกันไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
แสบคักแสบแน่แสบคักแสบแน่
แซ่บคักแซ่บแน่ อุ้ยว่ะ
ร้านอาหารบุฟเฟ่อีสานนางนัวคิดค่าบริการบุฟเฟ่คนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ไม่รวมเครื่องดื่ม ทานได้ไม่อั้นและไม่จำกัดเวลาค่ะ
เริ่มเปิดบริการกันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืน
ที่ตั้งก็อยู่ตรงรถไฟฟ้าใต้ดินศูนย์วัฒนธรรม มีที่จอดรถด้วยนะคะ
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน